แม่บ้านประจันบาน
ช่วงที่แล้วรีวิวกันไปแล้วนะคะสำหรับตัวนี้นะคะสุภาพรเน่
อันนี้คือรู้จักตั้งแต่คุณแม่ยังสาวนะคะ

แต่สำหรับตัวต่อไปคุณผู้ชมค่ะ

ชื่อว่าปฐุมมาศ

สวยทันสมัยจากสมุนไพรไทย
ตัวซองเนี่ยของเขาเนี่ยดูแบบสีเขียวดูแบบทันสมัยเนาะ
เป็นตัวแทนของสมุนไพรไทยนะคะยุคใหม่
ในราคาประหยัดนะคะให้กลุ่มวัยรุ่นนะคะ
กล้าที่จะใช้สินค้าไทยแบบมากขึ้นนะคะ
ช่วยในเรื่องแบบว่าสิวฝ้า

ริ้วรอย แล้วก็ทำให้แบบว่าผิวหน้าของเรามีความชุ่มชื้น
วิธีใช้ก็ง่ายดายมากๆเลยค่ะ เขาบอกว่า
ขัดเบาๆให้ทั่วประมาณ ห้าถึงสิบ นาที
หลังจากนั้นก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาด

แค่นี้ ก็คล้ายๆกัน เนาะ คล้ายๆ กัน เหมือนกับตัวแรก เออเหมือนกับตัว แรก
เอาละค่ะป้าพิมค่ะมาอีกแบรนด์แล้วนะคะ
คราวนี้มาช่วยขัดขัดทู่ขัดขัดทู่ให้เราสองคนดูหน่อย

ดีไหมบอกมาค่ะ
เอาละค่ะกลับมาพบกับป้าพิมอีกครั้งนะคะ

กับผงขัดสมุนไพรปฐุมมาตรนะคะ

แค่ซองเนี่ยนะคะก็ให้ความรู้สึกเป็นธรรมชาติแล้วนะคะ
ตอนนี้เรามาลองตัดซองแล้วดูด้านในกันนะคะ
ว่าหน้าตาของผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
โอ้โห
ตัวนี้นะคะมีกลิ่นสมุนไพรหนักมาก
ต้องบอกอย่างนี้เลยสมุนไพรหนักมากนะคะ
เดี๋ยวเราลองเทออกมาดูกันนะคะว่าเนื้อของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างค่ะ

เป็นเนื้อผงสมุนไพรนะคะ
มองด้วยตาเปล่าเนี่ยจะเห็นเลยนะคะว่าไม่ได้เป็นผงที่ละเอียดเหมือนกับแป้งฝุ่นนะคะ
แต่จะเป็นลักษณะของสมุนไพรนะคะที่ถูกนำมาบดละเอียดไว้
เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาลองนะคะใช้สครับตรงนี้นะคะลองสครับที่หลังมือดูนะคะว่า
หลังจากที่สครับแล้วเนี่ยรู้สึกอย่างไรบ้างค่ะ
พิมก็จะใช้มือนะคะตักขึ้นมา ทั้งหมดตรงนี้นะคะแล้วมาขัดที่หลังมือนะคะ
เพื่อที่จะดูว่าหลังจากที่ขัดแล้วเนี่ยจะให้ความรู้สึกอย่างไรบ้างค่ะ
เวลาขัดเนี่ยนะคะใช้วิธีการหมุนวนเบาๆนะคะไม่จำเป็นที่จะต้องกดหรือกระชากผิวนะคะ

แล้วก็เซลล์ต่างๆที่ตายแล้วเนี่ยนะคะ จะสามารถหลุดออกได้อย่างง่ายดายนะคะ
รวมไปถึงกระบวนการการผลัดเซลล์ผิวตามธรรมชาติของเราที่ก็ทำงานอยู่แล้วนะคะ
ดังนั้นการใช้สครับหรือผงขัดต่างๆเนี่ยนะคะ
เหมือนเป็นการช่วยเร่งกระบวนการนะคะ
แล้วก็ทำให้การผลัดเซลล์ในแต่ละรอบเนี่ยเป็นไปอย่างสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นค่ะ
เอาละค่ะพิมพ์ขัดมาพอสมควรแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาลองล้างออกกันค่ะ
ดูสิคะว่าล้างออกง่ายแค่ไหนพิมพ์วักน้ำนะคะ
เพียงแค่ สาม ครั้งเท่านั้นเองนะคะ
ผงขัดนะคะ ก็หลุดออกจากผิวทั้งหมดนะคะ
เหลือไว้เพียงผิวที่นุ่มชุ่มชื้นนะคะ
แล้วก็ปราศจากเซลล์ผิวส่วนเกินนะคะ

ดูอีกด้วยค่ะ

ที่นอกจากจะรีวิวผลิตภัณฑ์ให้พวกเราสองคนดูแล้วเนี่ย
ยังมีเทคนิคความรู้เกี่ยวกับการขัดผิวมาฝากอีกค่ะชอบ

ใช่รู้เยอะมากก็ทำให้ แบบว่าคุณผู้ชมอะ อืม

แต่ว่าเดี๋ยวต่อจากนี้ไปเนี่ยช่วงนี้เราจะต้องพร้อมแล้วล่ะคุณน้อง

พร้อมแล้วพร้อมแล้วเรามาติดเรทในตัวแรกกันเลยนะคะ
สำหรับสุภาพรแบรนด์นี้คุณน้องว่ายังไงดีคะ

เห็นมาตั้งแต่แบบว่าคุณแม่ยังสาวคุณยายยังสวยจริง

ชอบเหมือนกันแล้วก็ราคาก็ไม่แพงด้วยอะ

ก็บอกว่าดีใช้แล้วแบบสบายใจด้วยนะคะ

แต่สำหรับตัวต่อไปนี้เลย

เคยลอง สอง สาม คือ
ถ้ามันเป็นสมุนไพรแล้วก็แบบว่าอย่างที่เขาเขียนมาทั้งหมดเนี่ย
มันสมุนไพรดีหมดเลยแล้วมันถ้าช่วยเรื่องแบบว่า
ชุ่มชื้น สิวกระฝ้าอะไรเงี้ย พี่กาวชอบเพราะว่ามันจะมีส่วนผสมของแบบมีเนี่ยเขาเขียนว่าโคเอนไซม์ คิว เท็น ด้วยเออแล้วก็แบบบำรุงผิวหน้า
ผัดเซลล์ผิวอะไรอย่างนี้ดี

และผงขัดผิวรุ่นคุณลูกยังสวย

ไอซ์จนต้องไฟเขียวเทคะแนนให้ไปทั้งคู่ค่ะ
สำหรับใครค่ะที่อยากได้ของฟรี

แล้วก็พูดเลยนะว่าสำหรับทั้งสองแบรนด์นี้ใจดีมาก
แจกอย่างละสี่รางวัลไปเลย
รออะไรไปเล่นเกมชิงรางวัลกัน

แต่ว่าช่วงหน้านี่นะเดี๋ยวต้องไปโฟกัสต่อ

โฟกัสผู้ชายในฝันของเราใช่ไหม

กัสทุกจุดเลยนะโดยเฉพาะจุดที่ต้องโฟกัสเนี่ยนะ

คือมันต้องโฟกัสตรงนั้นจริงเลยอะ

ถ้าอย่างนั้นเราไปโฟกัส